วัสดีค่ะ ชื่อฟลุกนะคะ นาธิการชัยแก้ว

ที่เชียงใหม่ ที่เชียงให่ม่เหนืออยู่เหนืออยู่เหนือ ที่เชียงใหม อยากขึ้นเหนือเลยครับผม เหนือ

ต้องถามฟุกก่อนว่าโสดมานานยัง

สเปคผู้ชายชอบแบบไหนบ้างไหนเล่าให้ฟังซิ

ผมได้ข้อมูลมาว่า
คุณเนี่ยชอบผู้ชายที่เด็กกว่าเหรอ ใช่

จัดหนุ่มโสดมาเนี่ยอายุน้อยทั้งนั้นเลย
ไม่มีใครถึงยี่สิบหกเลย
ไออาการออก

อาการออกเลยเว้ย

มุกอาการเสียเลยบอกเฮ้ยอันนี้ดีจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บทรงก่อนเก็บทรงก่อน

เป็นคนไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับ

แต่ถ้าอยากสร้างอนาคตกับคุณต้องทำไง

ไอ้นี่โดนทุกเม็ดมันยิง
โดนทุกเม็ดอย่างกับ sniper นี่

จริง

ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออนี่ ข้อ

ยี่สิบสาม ใช่แต่ หยุดไม่ต้องเขิน
ดึงไว้เราดึงไว้ ดึงไว้ก่อน ปก

คุณมีอะไรอยากจะพูดกับสาวโสดของเราในวันนี้ครับ

เฮ้ยพี่กดดันเด็กไปเปล่า โดนทาย

ถ้าคนนี้เขา พูดขนาดนั้นว่าคุณจะโดน retire หมดอนาคต เลย

ปุ๊บลูกค้าคนแรกของคุณ

พี่สมาน หก

แบบน่ารัก แต่ผู้ชายคนนี้จริงๆเป็นผู้ชายที่อบอุ่นน่ารัก
เป็นคนรักสัตว์ คุณฟังชื่อ

ชื่อหมาจะบ่งบอกถึงบุรุษผู้นี้

อำนวย อำนวยคือชื่อพ่อ

แต่คุณไม่รู้จักชื่อพ่อหนูแน่นอน

พ่อหนู

ซีอิ๊ว ตรงกับพ่อใครไหมครับ
ซาร่า อย่าบอกนะพ่อชื่อซีอิ๊วซีอิ๊ว
ไม่เปลี่ยนชื่อพ่อแล้ว

อายุ สิบสอง ปีครับอาชีพขายของออนไลน์ครับโอ้
เป็นไงครับอายุสิบสองเองนะครับเนี่ย
ไม่น่า นี่เพิ่งเดินได้ไม่กี่วันเอง ไอ้นี่ สอง

มีคนเดียวที่โดดออกมาจากที่เหลืออยู่

มันยังไม่เจอคนที่รู้สึกว่าใช่มั้งครับเราเลยเพิ่ง

แล้ววันนี้เวลาคุณมองเข้าไปที่คุณฟุกเนี่ย

ทำตัวไม่ถูกเลยครับ

ลากจะลากกลับบ้านแล้วฮะเอาเป็นไง
ลากกลับ บ้านมีหลา ยวาไรตี้ให้ อันนี้อาจจะแบบเออ

ผมก็จะมีขายพวกเสื้อผ้าแล้วก็พวกรองเท้าอะไรเงี้ยครับ
เป็นพวกแบรนด์เนมหรือแฟชั่นวัยรุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ